แต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรากาดตกไม่ได้ประมาทไม่ได้
หลายพื้นที่ก็ยังคงเข้มงวดอยู่นะคะในเรื่องของการที่มีคนเดินทางเข้าออกจังหวัดต่าง
ก็มีมาตรการในการตรวจคัดกรองอย่างจริงจังแล้วก็มีการกักตัวด้วย
อย่างที่สกลนครค่ะมีผู้ชายอายุสี่สิบสามปีคนนึงนะคะเขามีอาชีพประมง
ก็เดินทางกลับบ้านเกิดแต่ก็แน่นอนแล้วค่ะไม่ว่าคุณจะมาจากไหนตอนนี้
จะเป็นจังหวัดเสี่ยงประเทศเสี่ยงหรืออะไรก็ตามคุณต้องกักตัวหมด
ถ้าคุณจะเข้าพื้นที่เขาก็ยินยอมกักตัวแต่โดยดีนะคะอยากพาคุณผู้ชมไปดู
สถานที่ที่เขาใช้กักตัวซะหน่อย นี่มันคือพ่วงท้ายรถไถค่ะ นี่เหรอ อ๋อ
เขาก็เอามาเป็นที่กักตัวของตัวเองไปเลย ใช่ค่ะ คือก็ดัดแปลงขึ้นมาเองอะนะ เออ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดอนสร้างไพร
พร้อมกับอสมนะคะเดินทางไปตรวจวัดไข้แล้วก็ให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขาไปทำประมงแล้วก็กลับมาจากชนบุรีในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ
มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากนะเขายินยอมที่จะถูกกักตัวและตรวจคัดกรองทุกอย่าง
ตัวเองออกมาจากครอบครัวแล้วก็คนในชุมชน
ลากตัวเองไปกักตัวอยู่ที่ทุ่งนาหลังบ้านห่างไปสองร้อยเมตรค่ะ
อยู่ตรงนั้นคนเดียวอะสิบสี่วันแล้วก็ใช้ท้ายรถไถ
นี่แหละเป็นสถานที่กักตัวอยู่ใต้ต้นไผ่
มีเสือมีเครื่องนอนมีมุ้งผ้าใบมุงเป็นหลังคา
แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันที่จำเป็นแค่นี้

แล้วสภาพอากาศตอนนี้มันมันร้อนมากนะ

คือเขาบอกว่ากลางวันเขาต้องถือพัดไม้สารติดมือไว้ตลอด
คือมันต้องพัดตลอดจริงไม่งั้นโอ้โหมีหวังเป็นลมแดดอะค่ะ
เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีพัดลม
แล้วก็ประธานสันนิบาตจังหวัดสกลนครบอกว่า
ในฐานะคนท้องถิ่นเดียวกันเดี๋ยวจะประสานอบจสกลนครให้นะจะได้เอาสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวบ้าน

ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมบอกว่า
ผู้ป่วยติดเชื้อสองราย รายแรกเป็นผู้หญิงอายุ หกสิบสาม ปี
เป็นชาวอำเภอท่าอุเทนนะคะแล้วก็มีอีกรายหนึ่งเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปี
ชาวอำเภอศรีสงคราม เขาป่วยมาพักหนึ่งแล้วแหละ
แล้วก็เข้ารับการรักษาล่าสุดตรวจไม่พบเชื้อทั้งสองคนแล้วนะคะ
ก็ถือว่าวางใจไปได้เปลาะหนึ่งแล้วแต่คุณหมอบอกว่าขอพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกระยะหนึ่งก่อน
ขอให้มั่นใจจริงแล้วจะปล่อยให้กลับบ้านสิ้นเดือนค่ะแล้วก็ค่อยไปพักฟื้นต่อที่บ้านนะคะ
ซึ่งทางจังหวัดเองเจ้าหน้าที่ก็มีการหารือแล้วก็วางแผนแนวทางการคลายล็อกแล้วเหมือนกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการปลดล็อกธุรกิจบางประเภทค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยเขาก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดอยู่
ในพื้นที่เสี่ยงอย่างพวกบริเวณชายแดนด่านพรมแดนแล้วก็จุดผ่อนปลนต่างๆนะคะ
และมาตรการเข้มงวดคัดกรองในทุกอำเภอก็ยังคงมีอยู่เช่นเดียวกันค่ะ